เมื่อหลายวันก่อนเห็นภาพคุณควงกันกันหนุ่งกันหนิงเดินห้างสรรพสินค้า
ขอบคุณค่ะหลายคนสงสัยในความสัมพันธ์ว่าเออมันจะเป็นยังไงกันนะคะ
ซึ่งความสัมพันธ์นะคะกับนักร้องนักแสดงสาวนิโคเทริโอ
หลังถูกชาวเน็ตจับสังเกตโมเมนต์สุดมุ้งมิ้งผิดปกติ

โดยเจ้าตัวยอมรับแบบแมนเลยค่ะ
ว่าวันนี้ผมมีความรักค่ะ
ซึ่งเพิ่งเริ่มสตาร์ทความสัมพันธ์ในฐานะคนพิเศษได้เพียงแค่ สาม สัปดาห์เท่านั้น
แม้จะรู้จักกันมานานถึงยี่สิบปีค่ะ
พร้อมย้ำเลยนะคะว่าไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าแฟน
แต่รักครั้งนี้ก็มองไกลไปถึงเรื่องแต่งงานเลยค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนเลยประมาณสามอาทิตย์
คำว่าแฟนไม่อยากใช้เพราะเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เวลาผมคบใครผมคิดจะแต่งงานด้วยนะ
ผมอยากไปให้ถึงจุดนั้น ผมอยากมีครอบครัว

อยาก แต่ผมไม่รู้เขาอยากแต่งกับผมหรือเปล่านะ
แต่วันเนี้ยอย่างที่ผมบอกวูดดี้อะวันนี้ผมเริ่มมีความรัก
วันหนึ่งผมผมมีพ่อผมมีแม่ พ่อผมเจ็บไข้ได้ป่วย ครับ
ผมก็ต้องดูแลความรักของผมรักดั่งดวงใจอย่างดีที่สุด
แม่ผมก็ต้องดูแลแล้วก็รักอย่างดวงใจ
เมื่อผมมีความรักใหม่เข้ามา ผมก็ต้องรักษา